ผลการตัดสินสำหรับการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินนะครับในเกมไทยลีกคู่ระหว่างตราดกับบุรีรัมย์นะครับเกมนั้นบุรีรัมย์ชนะหนึ่งต่อศูนย์ซึ่งที่มาของประตูเนี่ยมันมีปัญหาในเรื่องของการตัดสินว่าผู้ตัดสินนั้นผิดหรือไม่ผิดสุดท้ายนะครับมีการตัดสินออกมาโดยคณะกรรมการพิจารณาวินัยมารยาทและข้อประท้วงบอกมาแล้วนะครับว่าผู้ตัดสินทำหน้าที่ถูกต้องแล้วครับโอ้โหเมื่อวานข่าวนี้ครับ
ลงในโพสต์เท่านั้นเลยครับว่ามีการประกาศออกมาในกระแสวิพากษ์วิจารณ์ อุ่นหนาฝาคั่งเลยครับความคืบหน้าตรงนี้นะครับซึ่งจริงเนี่ยควรจะจบแล้วนะครับเพราะว่าทางสโมสรตราดเนี่ยเขาก็ไม่ได้ยื่นเรื่องให้ตรวจสอบการทำหน้าที่แต่แรกเพราะเขาบอกมาแล้วนะครับว่าอยากให้ คนที่เห็นภาพแล้วก็คณะกรรมการดูภาพที่เราเห็นบนหน้าจอเนี่ยนะครับไปตัดสินกันเองว่า คนทั่วไปมองเห็นตรงกัน
นักเตะฝั่งเจ้าบ้านเองเขาก็บอกว่าพลาดนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยทางฝั่งคณะกรรมการพิจารณาวินัยมารยาทและข้อประท้วงมองอย่างไรสุดท้ายครับพลตำรวจโทอำนวยนิมโนโฆษกสมาคมกีฬาฟุตบอลก็ออกมายืนยันว่าการทำหน้าที่ของชัยฤกษ์งามสม ไม่ผิดพลาดเพราะจังหวะนั้นเป็นจังหวะที่ไม่ผิดกติกา
แต่ว่าเล่นไม่ตรงจุดเนี่ยอันนี้ก็สามารถทำได้เลยแต่จริงในกฎิกาเนี่ยไม่ได้นะครับแต่
แต่เขาบอกว่าผู้เล่นฝ่ายรับก็คือตราดเนี่ยก็ต้องระวังตัวด้วยนะครับในเรื่องของการเล่นเร็ว
แต่จริงเล่นเร็วมันอาจจะไม่ได้ผิดหรอกครับตรงนั้นมันผิดที่ว่ามันไม่ตรงจุด
แล้วอาจจะต้องมีการพูดคุยกับผู้สินในการเน้นย้ำกฎิกาเพื่อสร้างความเข้าใจด้วย
แต่สุดท้ายในเมื่อตัดสินแบบนี้แล้วนะครับก็เขาบอกว่าเดี๋ยวจะเชิญตัวแทนของตราดเนี่ยมารับฟังคำชี้แจงอีกครั้งด้วย
และจะไม่มีการลงโทษผู้ตัดสินแต่อย่างใดครับ
ก็พูดถึงสาเหตุที่เดินทางมาจับสลับประกบคู่ในเกมรอบรองด้วยตัวเอง
เนื่องจากว่าไม่มีทีมงานคนใดกล้าเดินทางมาจับครับ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ทีมผ่านเข้ารอบนี้เป็นครั้งแรก
ตั้งแต่ตัวของมาดามแป้งเองเข้ามาทำทีมเป็นปีที่ห้า
และก็หวังว่าปีนี้ทีมจะไปถึงแชมป์เหมือนเมื่อปีสองพัน
ตอนสมัยที่การท่าเรือนี่โหยังเป็นทีมแบบเหมือนกับทีมมามืดจอมล้มยักษ์นะครับ
แบงคอกพบการท่าเรือจะเล่นที่สนามกีฬาโบยจินดา
แล้วก็บุรีรัมยูเนเต็ดจะพบกับราชบุรีเตะที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสองพรรษามีนบุรี
เปิดบ้านชนะแอร์ฟรอสหนึ่งต่อศูนย์จากการปั่นฟรีคิกสุดสวยเลยครับ
ดาเนียลกาเซียโรดิเกสหรือว่าโตตินาทีหกสิบเอ็ดประตูโทนครับ
หลังจากมี หกสิบสี่ แต้มทิ้งห่างโปรลิสเทโรอันดับสองถึง สิบเจ็ด คะแนน
โดยเหลือเกมอีกเจ็ดนัดครับชนะอีกนัดเดียวภายในเจ็ดนัดเนี่ยครับ

ทีมสาวไทยเอาชนะฟิลิปปินส์ไป สี่สอง แต่หืดจับเหมือนกันนะครับ
โดยเกมนี้ได้ประตูจากจารุวัลชัยรักรัติการทองสมบัติศิลาวันอินตะมีและวิไลพรบุตรด้วง
ก็โดนนำไปก่อนสองครั้งสองครานะครับ
ฟิลิปปินส์นำหนึ่งศูนย์เราตีเสมอฟิลิปปินส์นำสองหนึ่งเราตีเสมอ
แล้วก็มาได้สองประตูท้ายนับแสงไป
ก็ชนะรวดสามนัดนะครับมีเก้าคะแนนเต็มเป็นแชมป์กลุ่มแน่นอนแล้ว
สุดท้ายของรอบแรกจะพบกับมาเลเซีย ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้ครับ
และเน้นย้ำครับอย่าลืมติดตามฟุตบอลชายครับห้ามพลาดเลยครับ
เป็นเจ้าบ้านเจอศึกหนักเวียดนามเลยครับ
ที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
ก็ถ่ายทอดทางหน้าจอไทยรัฐทีวีครับ
วันที่ห้ากันยายนนี้ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
แล้วก็อย่าลืมเน้นย้ำนะครับว่าเกมวันนี้ครับสำคัญมากนะครับ